มีสูตรที่เขาบอกถ้าเกิดมันจะเกิดคั่วเกิดขึ้นใหม่เนี่ยนะฮะ
สูตรที่หนึ่งนี่คือสูตรปัจจุบัน สามร้อยสิบสอง เสียง
สูตรนี้เนี่ย ทั้งอาจารย์สมชัยคุณจตุพรมองว่า น่าจะเป็นไปได้ยากแล้ว
เพราะคุณพิทาเป็นนายกใช่ไหมคือคือสูตรหนึ่งเนี่ยอัน
นี่คือปัจจุบันเลย อยากบอกว่าเป็นสูตรที่น่าจะต้องผลักดันเป็นอันดับแรกสุดก่อน
นั่นก็คือหมายความว่าอย่างไรก็แล้วแต่ต้องส่งเสริมต้องผลักดันสิ่งนี้
แล้วก็ต้องไม่ให้เกิดความร้าวฉานระหว่างพักร่วมรัฐบาล
คือถ้าจะไปไม่ถึงก็คือก็คือเพราะเสียงโหวตอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคุณจตุพร
คือเวลาโหวตเลือกนายกไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเสนอพิธาไปคนเดียวแล้วโหวตไม่ถึงสามเจ็ดหก
เขาจะเสนอสองคนสามคนอะไรกันก็ได้เลย มันจบในคราวเดียว คุณจตุพร
มีการเสนอโหวตแข่งแน่นอนจะไม่ใช่ไม่มีชื่อคุณพิธาคนเดียวแล้วก็มาดูว่าถึงไม่ถึง
มันก็จบในคราวเดียวอะ เพราะเพราะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเสนอพิธาไปคนเดียวแล้วก็โหวต อ่า
และเสียงไม่ถึงก็เสนอคนอื่นไม่ใช่ การแข่งขันปกติก็จะแข่งกันสองคนนะครับ
มันมีสองฝากฝั่งบังเอิญว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับอาจจะสองคนก็ได้
สถานการณ์การเมืองเนี่ยนะครับมันบีบบังคับอาจจะสามคนก็ได้ แต่ว่าลงท้ายก็ออกพลเอกประวิตร นอกจาก
นอกจากฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเขาจะไม่เสนอเลย เอาสูตรที่สอง สูตรที่สองถ้าเกิดฟังจากอาจารย์สมชัย
อาจารย์มองว่าสุดท้ายถ้าคุณพิธาไม่ได้จริงมันควรจะเป็นสูตรนี้
คือถ้าในกรณีซึ่งสูตรแรกพลาดใช่ไหมครับคือหมายความว่าติดขัดที่สว
สวไม่ยังไงก็ไม่โหวตให้ ซึ่งผมก็คิดว่าในขณะนี้ข่าวคราวออกมา ครับ
เขาออกมาในทำนองคล้ายๆแบบนี้อยู่ แล้วก็ผมก็ยังกังวลว่า
จนกว่าจะถึงวันที่จะเลือกนายกเนี่ยเรื่องราวที่เป็นปัญหาของคุณพิธา
อีกหลายเรื่องก็อาจจะยังสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะเป็นจุดหนึ่ง
ซึ่งทำให้สูตรที่หนึ่งไม่ผ่าน เป็นแล้วเป็นสูตรนี้
เมื่อเป็นสูตรนี้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าในแง่ของพรรคทั้งแปดพรรคเนี่ย
ยังจะต้องจับมือกันอย่างแน่นนะครับและเพื่อไทยเองเนี่ย
จะต้องเป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่า ไม่ทิ้งไปไหนนะ ยังยืนยันในเรื่องนี้นะ
แต่คุณจตุพรเนี่ยมองว่าถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ย

จะเท่าคุณพิธานั่นแหละถ้าไม่หักหลังกัน
แต่ผมว่าร้าวฉานมาตั้งแต่เลือกประธานสภาแล้ว
คุณจตุพรก็เลยมองว่า มันน่าจะเป็นสูตรที่
สาม อ่าสูตรที่สามก็คือ นี่ ใช่ไหม ไม่มีก้าวไกลแล้ว อ่า
รวมไทยสร้างชาติไม่มี มีภูมิใจไทยพลังประชารัฐและบิ๊กป้อมเป็นนายก
คือสูตรนี้เนี่ยถ้าหากว่าสำเร็จในเชิงของมือในสภาเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้

ผมคิดว่ามันเป็นสูตรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองสูงมาก
นะฮะก็คือคนซึ่งเขา รอมาแปดปีเก้าปี
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนซีกฝ่ายของรัฐบาลเนี่ย
เขาก็จะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่สมหวังเกิดขึ้น

ถ้าไปจับมือกับพักอื่น
โดยยกให้คุณประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย
ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เหลืออะไรในอนา
เพราะว่าคนคนจะลงถนนตั้งแต่ประธานสภาแล้วล่ะ
ทำไมคุณจตุพรยังเชื่อและมั่นใจว่ามันจะเป็นสูตรนี้
ถ้าถ้ามันจะเป็นผลลัพธ์แบบที่คุณจตุพรบอกหรืออาจารย์สมชัยก็บอก
เพราะเวลาที่ไปแลกกับทางการเมืองเนี่ย
มันก็ต้องแลกกับความอัปยศเพื่อความสำเร็จบางอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านอาจารย์สมชัยกังวล
คนมันจะลงถนนตั้งแต่ประธานสภาแล้ว
นี่ไม่นับว่าวันโหวตนายกจะเข้าไปโหวตได้หรือเปล่า
วันแถลงนโยบายจะเข้าไปประชุมกันได้ตามปกติกันหรือไม่อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็วิกฤตมันเกิด
บางคนอาจก็อาจจะประเมินง่ายๆว่า
ก็นี่ไงความขัดแย้งรอคนมาก้าวข้าม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าความขัดแย้งมันใหญ่ถึงขนาดไหน

แล้วถ้าเป็นสูตรนี้ล่ะฮะอีกสูตรหนึ่ง
ไม่มีพรรคก้าวไกลไม่มีรวมไทยสร้างชาติ
มีภูมิใจไทยพลังประชารัฐแต่ว่าเพื่อไทยเป็นนายก
ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนก็จะมองว่า
เหตุใดจะต้องผลักก้าวไกลออกไปให้ไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมครับ
ทำไมไม่จับมือในฝั่งประชาธิปไตยก่อน
แล้วก็อาจจะจับเพิ่มเพียงแค่บางพัก
เพื่อให้มีสัดส่วนเพียงพอที่จะชนะ สามเจ็ดหก นะครับ
แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนซีกเลยอันนี้ถ้าก็เปลี่ยนซีก
เอามาเพิ่มสักหน่อยนึง โดยที่ก้าวไกลก็ยังอยู่ ใช่ครับ
เพื่อไทยก็ยังอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสูตรที่ไม่ฉลาด
นะครับคือถ้าคุณอยากจะจับกับพรรคการเมืองอื่นเพื่อให้เกินสามเจ็ดหกเนี่ย
ก็เลือกจากเพียงแค่บางพรรคได้โดยไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนซีก
ก็พักสองเสียงชาติพัฒนากล้าเนี่ยแม้ว่าคุณกรณ์จะลาออกจากหัวหน้าพรรคตอนหลังเนี่ยนะ
มีกรไม่มีกูเห็นไหมเพราะฉะนั้นในซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดในกราบใดมีพรรคก้าวไกลยืนหลักเนี่ย
ไอ้เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นหลักแล้ว
มีก้าวไกลอยู่แล้วเอาซีกนั้นเข้ามาก้าวไกลเขาก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
มีลุงไม่มีเราเขาซื้ออนาคตเขาไม่ได้ซื้อกับปัจจุบันนี้
คือขณะนี้เนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์ของการแย่งในตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
จะมาจากการที่นะฮะเป็นเกมที่จตุพรบอกเป็นเกม
บอกว่าต้องการที่จะแยกตัวในภายหลังนะฮะของทางเพื่อไทยเองใช่ไหมครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ทางก้าวไกลเองยืนในหลักการอย่างเต็มที่
ยอมถอยก็ตามเนี่ย ผมคิดว่า วิธีการที่ทำให้
ก็คือว่าต้องยอมถอยกันบ้างและต้องจบด้วยการเจรจา
อย่าให้เกิดกลายเป็นการฟรีโหวตเพราะถ้าฟรีโหวตเมื่อไหร่เนี่ย
ความแตกแยกมันจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน

คือเพื่อไทยเขาก็รู้เต็มอกอยู่แล้ว
ปัญหาก็คือว่าตั้งแต่อยากได้แล้วต่อมาไม่อยากได้แล้วมาอยากได้เนี่ย
เขาก็รู้ว่าการทำอย่างนี้มันจะเกิดปัญหา
แต่เขาต้องการให้มันมีปัญหาเพื่อถึงจุดแยกทาง

สุดท้ายนะฮะอาจารย์สมชัยบอกเมื่อกี้แล้ว

ก็คุณสุชาติตันเจริญเป็นประธานสภา
แล้วแปดพักนี้

ก็ความจริงมันก็แยกกันตั้งแต่พรรคเพื่อไทยกลับหลังหัน
แต่เพียงแต่ว่าก็ยังดื้อที่จะเดินคุยกันต่อ
แต่ว่าถึงจุดแรกแยกแยกทางก็วันเลือกประธานสภานะ
ผมถึงบอกว่าวิธีการที่ทำให้ไม่แตกแยกก็คือว่าอะไรถอยได้ก็ถอย
อะไรที่ประนีประนอมได้ก็ประนีประนอมกัน แล้วก็ตกลงกันนะครับ
แล้วก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีการต้องไปฟรีโหวตไม่ต้องไป แย่งกันโหวตในสภา

ทุกคนก็เห็นปลายทางถ้าเขาเลือกแนวทางท่านอาจารย์ว่าปัญหานี้ก็ไม่เกิด

ปัญหาเวลานี้ก็คือไม่ต้องการใช้แนวทางนี้และต้องการทำตามความประสงค์ของตัวเอง การ
แล้วก็ปัญหาก็หลังจากเกิดหลังจากตำแหน่งประธานสภามาเนี่ย
ความวุ่นวายความจริงอาจจะเกิดขึ้นก่อนจะได้ตำแหน่งประธานสภากันเสียด้วยซ้ำ

การเมืองไทยคงคงต้องคุยกันอีกยาวนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐ